ไปดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันหน่อย
เรื่องของความประมาทนะเราก็ย้ำแล้วย้ำอีกจริงนะคุณผู้ชม
แต่ก็ยังมีบางส่วนยังมีบางคนที่ไม่ใส่ใจ
ไม่สนใจในเรื่องของกฎการจราจร
ขี่เอาตามใจฉันก็ฉันอยากไปทางนี้
ฉันอยากจะตัดเลนนี้ฉันอยากจะซ้ายสุดไปขวาสุด
ก็เรื่องของฉันมันเดือดร้อนคนอื่น
เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะเนี่ย
ตามเวลาที่ขึ้นอยู่มุมบนขวาของภาพเลย
คือรถคันสีดำเนี่ยเขาก็มาตามเลนเขานะ

จักรยานยนต์วิ่งมาปุ๊บ

เขาก็เลยต้องหักหลบไอ้จักรยานยนต์คันลูกศรแดงเนี่ย
เบี่ยงมาชนกับรถคันสีดำ
ที่เขารอที่จะกลับรถ

คนขับกระบะก็รีบวิ่งลงมาเลยขอโทษขอโพย
แล้วก็ชี้ไปชี้มือไปทางด้านนู้นว่า

รู้ตัวใช่ไหมคะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

ไม่ได้ลงมาดูว่าเขาเป็นอะไรยังไงกันนะ
คือคนปัจจุบันนี้นะเหมือนศักดิ์แต่ว่ามีรถบางคนอะ
คืออยากจะขับยังไงก็ขับไม่สนใจ
ใครจะเกิดอะไรก็ช่างคือถนนเราใช้ร่วมกัน

แล้วมีคนโพสต์รูปภาพเนี่ยข้อความที่

บอกว่าอาการหนักไม่น่าเบรกเลย
มอเตอร์ไซค์ฟีโนสีชมพูทำคนอื่นเดือดร้อนแล้วหนี
เนี่ยเดี๋ยวต้องช่วยกันตามตัวนะ
คือสรุปแล้วตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่ได้ว่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณเกาะกลาง
ที่หน้าวัดโคกบำรุงราชอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ใครคือกล้องมันก็ไกลเนอะแต่ใครที่รู้ตัวเอาอย่างนี้ละกัน
ใครที่รู้ตัวนะคะว่าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่

ช่วยออกมารับผิดชอบการกระทำของคุณด้วยเนาะ
ใช่เนี่ยกระบะเขาอุตส่าหักหลบคุณนะคุณปลอดภัย
แล้วเนี่ยเด็กตัวนิดเดียวตกใจอยู่แล้ว